ลี้ลับ แล้วกัน เออ ลี้ลับที่หลายคนก็ ลี้ลับ
เอ๊ะรอยนี้มาจากไหนมีพญานาคพาดผ่านหรือเปล่า

ที่รถเอ่ยก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่หลายคนแบบ

มีคนนำคลิปนี้มาโพสต์

ค้นพบนวัตกรรมการสร้างรอยพญานาค
อืม ตัวอะไร อะ เหลือ เชื่อจริงๆ
โดยใช้แค่แมลง นะครับ
วิ่งไปวิ่งมา ถ่ายมานะ คะ นี่แหละครับ ค้น พบนวัตกรรมการสร้างรอยพญา
นี่แหละเป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
คือในโพสต์นี้มีทั้งภาพแล้วก็คลิป
เปิดมาด้วยภาพเป็นรอยเหมือนรอยพญานาคนี่แหละค่ะ
บนหลังคารถนะคะ
โดยเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้น
จากคุณนิกจินี่หรือว่านายวิเชียนเริกภัยศาลนะคะ
ก็บรรยายข้อความว่าเฉลยที่มาของรอยพญานาค
เมื่อคืนผมบังเอิญสังเกตเห็นร่องรอยแปลก

มันคล้ายแบบที่เขาเข้าใจว่าเป็นรอยพญานาค
แต่ผมกับภรรยายังไม่รีบร้อนปักใจเชื่อ
นึกขึ้นได้เอ๊ะบ้านเรามีกล้องวงจรปิดนี่นะ
ก็เลยรีบเข้าไปโหมดดูย้อนหลังนะคะ

แล้วก็ในที่สุดผมก็ได้เห็นพญานาคตัวเล็กมาก

คลิปนี้ไม่มีเจตนาจะลบหลู่หรือดูถูกความเชื่อเรื่องพญานาค
แต่อยากจะบอกว่าบางอย่างก็ต้องแยกแยะค่ะ
ล่าสุดคลิปนี้ผู้เข้าชมกว่า แปดหมื่น ครั้งนะคะ
ชาวเน็ตก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นในคลิปนี้เป็นจำนวนมาก
หลายคนก็รู้สึกกระจ่างแจ้งที่คลิปนี้สามารถไขคำตอบของรอยพญานาคได้ค่ะ

วิทยาตาสว่าง ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรเจษฎาเด่นดวงบริพันธ์นะคะ
อาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ก็แชร์คลิปนี้ให้ความเห็นด้วยว่า
จริงก็เคยอธิบายมาหลายรอบแล้วว่ารอยพญานาคที่ชอบขึ้นมาตามบ้าน
ฝากระโปรงรถตามที่ต่าง

หรือคนทำแต่เข้าใจผิดกันไปเอง
ก็อาจจะมีสัตว์ต่างมาทำให้เกิดเป็นลาย
คราวนี้เจอคลิปแบบเห็นกันจะๆไปเลยว่า
รอยพญานาคฝากระโปรงรถ
มันเป็นรอยพญาแมลงต่างหากค่ะ
เหมือนเลยนะคือเห็นแล้วก็เลยว่าแบบ

ใช่ค่ะ ก็เป็นเรื่องอีกมุมนึงแล้วกัน
เรื่องของความเชื่อก็อย่างที่คุณนิกจินี่บอกว่า
ก็ไม่ได้ไปลบหลู่อะไร นะคะ ค่ะ